คุณผู้ชมครับเรื่องของกรรมเนี่ยนะทำอะไรไว้เนี่ย
ชาตินี้แหละมันเห็นผลทันตา กัมมุนาวัตตีโลโก
ไม่ต้องรอกี่ปีหรอกครับชั่ววินาทีเดียวมันก็เกิดขึ้นได้เหมือนกัน
ผู้ชายคนหนึ่งเขารับจ้างขนยาเสพติดค่ะนะฮะทีนี้ไม่รู้จักปลายทาง
หนุ่มคนนี้ก็เปิดโลเคชั่นตามไป สักพักหนึ่งมือถือแบตหมด อ่า อ่า
ขับรถหลงไปหลงมาเอ้าไปจ้ากับด่านตำรวจคุณผู้ชม นั่นไง
โอ้โหทีนี้ทำยังไงเจอด่านตำรวจต้องขับรถหนี
ขับรถหนีไปสุดท้ายไปชนกับรถสิบล้อโอ้โหบาดเจ็บไปไม่รอด
ไปค้นรถเจอยาบ้าห้าแสนกว่าเม็ดไปดูคลิปเหตุการณ์ครับ
นี่เป็นจังหวะที่ตำรวจไล่ล่านะ
ไม่ได้มีใครทำอะไรคุณหรอกคุณทำตัวคุณเอง
ไปหาด่านเอง ไปหาเองนะฮะหลงเองแล้วก็ไปเจอตำรวจเอง
เป็นตำรวจสพประตูน้ำจุลาลงกรปฐุมธานีตั้งด่านตรวจอยู่ที่ถนนเสมาฟ้าคาม
แล้วมีรถเก๋งสีเขียวต้องสงสัยมาเจอ
แล้วก็เร่งเครื่องขับรถหนีด่านไปแอบหนีด่านแบบนี้มันก็ต้องไม่มีอะไรดีแน่นอนนะ

ตำรวจสายตรวจก็รีบขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามเลย
ไล่ตามเสร็จปุ๊บโอ้โหรถคันนั้นไปชนกับรถสิบล้อ
หนีไม่ได้ไปไม่พ้นไม่รอดโดนจับกลุ่มได้
ทราบชื่อภายหลังคือนายสิริชัยอุฤทธิ์อายุสามสิบเอ็ดปี
นี่คนนี้กับรถเก๋งสีเขียว
ตำรวจอะหนีทำไมเดี๋ยวขอตรวจค้นหน่อยสิ
โอ้โหหลังรถนะคุณกระสอบวางอยู่ยาบ้าห้าแสนเมตรไอซ์หนึ่งร้อยห้าสิบสี่กรัม
ยาบ้าเยอะมากนะ เนี่ยในกระสอบเนี้ย เยอะมาก
มีใบกระท่อมแห้งอีกสามร้อยกว่ากรัมนะปืนไทยประดิษฐ์พร้อมกระสุนอีก
นำตัวมาสอบสวนอะไปมายังไงล่ะทำไมถึงขนมาเยอะขนาดนี้
เขาสารภาพมีเจ๊ปุ๊เจ๊ปุ๊จ้างมาห้าร้อย ให้เงินมาห้าร้อยให้ขับรถไปส่งของให้หน่อย
มาจากลาดหลุมแก้วไปส่งให้กับลูกค้าย่านลำลูกกา
พร้อมกับระบุที่อยู่ของผู้จะรับของ
ก็เลยยอมขับรถมาให้กับเงินห้าร้อยบาท
ไม่รู้เลยว่าข้างหลังรถมันมียาบ้าห้าแสนเมตร

แต่ว่าต้องขยายผลว่าเจ๊ปุ๊เนี่ยเป็นใคร

สุดท้ายโดนจับกลุ่มไปกับยาบ้าห้าแสนเมตรเลย เยอะ

สุดท้ายกัมมุนาวัตตีโลโก

กรรมก็คือการกระทำนั่นเองนะครับคุณผู้ชม